กลัวผีที่โดนผีดึงเสื้อตอนนี้เนี่ย
สารพัดคนที่มีความชำนาญด้านผี
ออกมาแสดงความเห็นกับแก๊งกลัวผีแล้วนะฮะ
ย้อนไปดูอีกทีรอบที่แล้วเนี่ยแก๊งกลัวผี
เจอท้าลองขนาดไหนฮะ

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรวะ
ไม่อยู่แล้วไปแล้วเลย
สองช็อตใหญ่ๆสองช็อตที่สำคัญสำคัญคือระหว่างที่นอนในหลุมศพนะ

ไปลองของฮะผีดึงเสื้ออันนี้ช็อตแรก

มันจะเหมือนจริงมันจะเป็นจริงหรือมันคือเรื่องจริง
ก็เลยมีคนตั้งข้อสังเกตและมีการพิสูจน์เพิ่มเติม
พี่กิติศักดิ์ทีมข่าวเนี่ยก็เลยลองลงพื้นที่ด้วย
พี่กิติศักดิ์ลงพื้นที่ของสุสานมูลนิธิพุทธธรรมสามหนึ่ง
นครราชศรีมาอยู่ที่อำเภอโชคชัย
นครราชศรีมาฮะลองสันนิษฐานลองลองข้อสันนิษฐานว่า
สมมุติถ้าเอาเอ็นเอาได้เอาเอ็นร้อยติดเสื้อไว้

ดึงเพราะมันตัดต่อได้อยู่แล้ว ดึงให้เห็นเลย อ่า
มันจะเห็นเห็นได้หรือมันจะเห็นเอ็น
เฮ้ยแล้วนอนในหลุมนั้นเลยเหรอหลุมนั่นแหละ
หลุมที่โอบิตะเขานอนเนี่ยพี่กิตติศักดิ์นอนตรงนี้ด้วย
โอ้โห เอาพี่ติใจถึงมากระวังงู

ลองดูเห็นไหม แล้วเขาลองจริง

แล้วลองจริงคือลองดูว่าถ้าหากมีเอ็นมีเชือก
โดนดึงขึ้นไปจะเป็นยังไงเห็นเชือกไหม เอ้ยก็ไม่เห็น นะ อ่า มัน คือแต่ว่ามันก็ดูเหมือนลักษณะ รับรู้ได้ว่ามันเป็นการลักษณะการดึงด้วยวัตถุอะ เออ เออมีการกระตุกขึ้น แบบนี้เหมือนกันเ พราะฉะนั้นไอ้อย่างเนี้ย
มันก็จะคล้ายกับแก๊งกลัวผีที่ทำเหมือนกัน
นี่พี่ติทำแล้วนะจากนั้นมาพี่ติก็เลยลองเทคนิคอื่นบ้าง
ตอนที่ยืนคุยกับแอดพี่แอด
แล้วโดนดึงกระชากไหล่พี่ติลองทำอีกที
ตอนโดนดึงกระชากไหล่พี่ติก็ลองโชว์ได้เหมือนกัน ว่าระหว่างที่คุย เฮ้ยดึงกระชากไหล่มันเป็นยังไงเนี่ยพี่ติทำเหมือนทำเสียงเสมือนเลย อ่า เอาได้ติดเหมือนกันฮะ เพราะไอ้ตอนที่ที่โอบิตะเขาโดนเนี่ยเหมือนเชือกเหมือนเสื้อมันจะโดนดึงเล็ก ๆ น้อยๆดังนั้นก็เลยทดสอบแบบนี้ ครับ

มีผีมากระชากไหล่จะเป็นยังไงบ้างพี่ติก็ทดสอบให้ดูว่ามันก็มีมีความคล้ายคลึงกันกับโอบิตะกับพี่แอดนะฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ยก็ตรวจสอบไปเบื้องต้นแล้วถ้าหากจะทำก็ทำได้หากทำให้เนียนก็ทำได้เช่นเดียวกันตรวจสอบเพิ่มเติมกับอีกคนหนึ่งนี่คือนักมายากลคนดังฮะเบิ้มลูกโป่งเบิ้มลูกโป่งหรือกฤษกร แว่เล่านะฮะ นักมายาก
ชื่อดังเขาบอกเขาเจอพิรุธมา มองมองปุ๊บรู้ปั๊บเลย พิรุธชัดเจนบานตะไทยเลยกับคลิปดังกล่าวนั้นน่ะมันเป็นการตบตา มัน เทคนิคเทคนิคการตบตา อ๋อเห รอ
เหมือนกัน แล้วมองไม่เห็นเส้นเอ็นเส้นได้ด้วยซ้ำ และยิ่งกลางคืนจะยิ่งไม่มีความชัดเจนมากเท่ากับกลางวันด้วย นะอันนี้คือเบิ้มลูกโป่งฮะขยับมาที่คนที่เชี่ยวชาญ อืมอ่าอ่า
สุดในประเทศนี้ หมอปลามือปราบสัมภเวสีครับ ฟันธง ล้านเปอร์เซ็นต์หลอกลวงผีมี แต่ไอเนี่ยไม่ใช่มันคือการสร้างคอนเทนต์เพื่อเรียกยอดไลค์เท่านั้นเองฟังจากหมอปลา ต้องยกให้เขา ค่ะ มีอะไรดึงไป จากภาพคลิปที่เราได้เห็นที่เขาถ่ายมา
คือให้แค่ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมการดึงเสื้อเนี่ยมันเหมือนมีอะไรดึงไปมันเหมือนมีเส้นอะไรดึงอะมัน
เหมือนลักษณะใช้เชือกดึงนะ ซึ่งมองดู
แล้วมันเป็นแค่ผีทิพย์ดึง ก็คือมันเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์เพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาติดตามนะ เพื่อให้ช่องของเขาเนี่ยมันใหญ่ขึ้น
ถ้าเจอจริงอะ ขนลุกสู้ทั้งตัว เลยนะ ไม่มีทางจะมานั่งคุยยืนคุยเดินดุงโดนดึงรอบสองแน่นอน นะครับขยับต่อกับคนที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญพื้นที่ที่สุดแล้วไม่นับหมอปลานะฮะคนที่เชี่ยวชาญชำนาญ อ่าจริง เออครับอืม
คือลุงน้อยต่างกลางอายุ หกสิบเก้า ปีแกเป็นสัปเหร่ออยู่ตรงนั้นนั่นแหละเป็นสัปเหร่อบอกแกยอมรับว่าผีมีจริงยอมรับว่าแกก็เคยเจอแต่แก๊งกลัวผีที่เจอปลอม
เหมือนกันน่าจะมีการสร้างขึ้นมาเพราะว่าหากเป็นผีจริงเนี่ยไม่เป็นแบบนี้หรอกและที่สำคัญ
ทำแบบนั้นนะไม่ว่าจะเป็นการเตะเครื่องเส้นไหว้การท้ามาลองของแบบนี้เป็นการลบหลู่สถานที่ลบหลู่พูดผีวิญญาณอย่างชัดเจน อันนี้เสียงจากกูรูไปในทาง

เดี๋ยวเราจะทดลองนอนดูว่า

อันนี้ในมุมของเนรนแอร์นะคะ ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นที่เข้าไปลองของในสุ
ทั้งมีการทำพิธีเอาน้ำมะพร้าวราดหน้าคนที่นอนอยู่ในหลุมใช่ไหม
แล้วก็มีการไปนอนในหลุมไอ้ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้
เป็นการท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นเนรนแอร์เตือนบอกว่า
หากสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องจริง หากสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง
นี่คือแสดงว่าผีไม่พอใจที่กลุ่มวัยรุ่นมาลองดี
แล้วถ้าเกิดว่าวันไหนคุณดวงตกนะผีทั้งหมดในสุสานเนี่ย
อาจจะมาตามหลอกหลอนเอาคืนจนเป็นไข้หัวโกรนก็เป็นไปได้
เหมือนที่หมอปลาบอกนะคะซึ่งในอดีตเนรนแอร์บอกว่า
เคยมีคนมาลองของแบบนี้แล้วถูกผีกลับมาหลอก
เป็นบ้าเสียสติไปมีนะคะมีนะคะแล้วก็ถูกวิญญาณมาเอาชีวิตก็มีค่ะ ครับ
ความเชื่ออยู่แล้วเนี่ยอย่าจะไปลบหลู่เขาดีกว่าฮะนะฮะจะแยกแยะนะฮะเหมือนเป็นการไปลบหลู่นะครับจิตวิญญาณนะฮะ นะฮะสักวันหนึ่งดวงดาวตกเมื่อใดนะครับนะ อันตรายนะครับ เหมือนคนที่ไปลองผีลองอะไรเยอะแยะตายเพราะผีเยอะแยะฮะบางทีกลับมาอุบัติเหตุตายก็มีเยอะ ที่ของสุสาน อืม แต่เหมือนเหมือนหมอหมอเอ้ยเณรแอร์เชื่อนะ เป็นผีได้ เออฮะฮะ ค่ะ เสียงแตกนะคะ เสียงแตกเสียงแตก
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุก
เขาบอกว่าเฮ้ยคุณเข้ามาทำแบบนี้ไม่ได้ขออนุญาตนะ
เพราะฉะนั้นเตรียมที่จะแจ้งความเอาผิด นะคะ นั่น โอ้โห

แต่สิ่งที่จริงก็คือได้รับคดีแน่
บุกลุกอะ ครับ บุกรุกอะนะคะ นะคะ